ของความประทับใจในบทบาทของความเป็นแม่
ขอมาขยบมาที่เรื่องนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่า
เอามือไก่หน้าผากกันตามกันเลยคุณผู้ชม
บอกว่าอะไรข้าวของมันแพง

ค่ะอย่างที่บอกค่ะคุณพี่ลงเนี่ยเป็นเจ้าของร้านครัวลุงลงอยู่ที่ราชบุรีเมนูเด็ดที่ร้านคุณดูอะไร
หมูหันค่ะ หมูหันนี่แหละ signature ครัวลุงลงเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พอช่วงนี้ข้าวของมันแพงขึ้นเราก็เลยคุยกับพี่ลงหน่อยว่าโอ้ยพี่ลงเป็นยังไงบ้างซิช่วงนี้ ครัวลุงลงเป็นยังไงขยับราคากันสักขนาดไหน ค่ะ
ด้วยราคาหมูมันขึ้นสูงมากแล้วก็การหุงต้มอีก
แล้วไหนคุณผู้ชมคือลุงลงบอกว่าขยับขึ้นราคาเนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่ดี
เพราะว่าจริงต้นทุนของหมูเนี่ยมันก็แพงอยู่แล้วพอขอขยับราคานิดนึงโอเห็นใจเหมือนกันเห็นใจผู้บริโภค
แต่บอกว่าเออลูกค้าน่ารักลูกค้าก็เข้าใจนะว่าเออสถานการณ์แบบนี้ก็ช่วยกันช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป
ลุงบอกว่าจริงในครัวลุงลงเนี่ยเมนูหมูเนี่ยมีไม่เยอะก็ขอขยับปรับราคานิดนึงแต่ว่าเมนูอื่นยังมีเหมือนเดิม
ถามลุงลงว่าโอ้ลุงลงสู้ไหวไหมอะลุงลงบอกก็ต้องสู้อะหนูเอ้ยทำยังไงล่ะคนเราก็ต้องสู้ต่อ
แล้วลุงลงบอกว่าร้านของครัวลุงลงเนี่ยมันต้องทำเพราะว่ามันเป็นธุรกิจแบบครอบครัว
ลุงลงเปิดร้านเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหวังกำไรร่ำรวยอะไรแต่เขาคิดว่าเปิดร้านให้เป็นที่ทำมาหากินของคนในบ้าน
ที่สำคัญคุณผู้ชมแม้จะบอกว่าตัวเองไม่ได้เจ็บหนักนะแต่มีเรื่องอัดอั้นตันใจอยากฝากผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึง
เรื่องที่ลุงอยากฝากเป็นยังไงไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ธุรกิจจ๋ามันไม่ใช่ธุรกิจเพื่อหวังผลกำไร มันเป็นธุรกิจเพื่อครอบครัวเขาก็จะได้มีงานทำกันไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่ทำไม่ขายมันก็ไม่มีงานทำ
ที่อยากจะขอตอนนี้ จ้ะ คือจากประชาชนคนเล็กๆคนหนึ่งที่ทำมาหากิน จ้ะ ขอให้ทางภาครัฐช่วยช่วยหน่อยออกมา action หน่อย
เพราะตอนนี้ท่านอาจจะออกมา action แล้ว หรือทำอะไรนู่นนี่นั่นแล้ว แต่ว่าเราเรายังไม่รู้สึก ยังไม่รู้สึก ต้องให้เรารู้สึกด้วย
เราเนี่ยเราตัวเล็กๆคนหนึ่งอยากจะให้มันรู้สึกว่า เออเขาทำไว้เขาช่วยไว้ อุดหนุนตรงนี้อัดตรงนี้ยัดตรงนี้หรือปรับตรงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้ช่วยหน่อยไม่งั้นประชาชนจะตายกันหมด อืมอารมณ์มันเต็ม
มาเต็ม จริง มาเต็มทุกอย่าง หน้าแดงก่ำเลยอะ อารมณ์ฝากนะลุงลงบอกว่าฝากในฐานะประชาชนตาดำๆไม่ได้ฝากในฐานะผู้ประกอบการ ฝากในฐานะประชาชนที่ก็หากินเหมือนกันนี่แหละ ก็อยากให้ช่วยแต่ถ้า ช่วยแล้วก็ช่วยได้ก็ช่วยกันอีก ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ